ดูอีกความคืบหน้านะคะกรณีที่สามีเก่าเนี่ย
ฆ่าสามีใหม่เมื่อเป็นข่าวปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะตำรวจก็ตามจับผู้ต้องหารายนี้ได้แล้ว
หลังจากที่หนีไปกบดานที่จังหวัดปราจีนบุรี
โดยนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็แถลงข่าวด้วย
นายนพสิทธิ์กงแก้วอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรีนำตัวมาแถลงข่าว
เป็นสามีใหม่ของนางอุไรพรพรมสุวรรณอายุสี่สิบเอ็ดปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
แล้วต่อมาก็ลักพาตัวนางสาวมันลิกานึกเว้นอายุยี่สิบสามปี
พร้อมกับลูกสาววัยห้าขวบเพื่อเรียกค่าไถ่นับแสนบาท

ก่อนที่จะถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มไล่ล่าอย่างหนัก
จนกระทั่งถูกปิดล้อมจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
นายนพสิทธิ์ยังถูกตำรวจนี่นะคะควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็บอกด้วยว่าในวันที่ถูกจับนั้นตั้งใจจะยิงต่อสู้กับตำรวจนะคะ
เพราะว่าต้องการจะสู้ตายเลยล่ะ
แต่กระสุนปืนนั้นเกิดขัดลำกล้องซะก่อน
ก็เลยถูกตำรวจเข้าชาร์จแล้วก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ยิงสามีใหม่ของอดีตภรรยาเสียชีวิต

คิดว่าตัวเองจะไปคืนดีกับอดีตภรรยา
แล้วก็ถูกต่อหาพร้อมกับหาเรื่อง
ก็เลยบันดาลโทษะลงมือก่อเหตุค่ะ

แฟนผมก็คิดว่าผมจะไปเอาคืนจริงๆผมไม่เคยไปไปพูดไปคุยไม่เคยไปมีพฤติกรรมว่าจะไปนั่นเลยแต่มันมันน้ำมือตามผมผมผมยังงงเลยไปถึง
ก็อยู่ไม่ได้นะผมไปหาลูกสาวจะเอาตังค์ไปให้ลูกสาวเอาของไปให้ลูกสาวแล้วผมก็ ก็เราจะกลับแล้ว งั้นอยู่ไม่ได้แล้วแม่ผมกลับนะแล้วลูกพ่อ พ่อกลับกันนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็ไปขึ้นรถถอยรถออกกำลังถอยรถออกไป พอตอนมันจะต่อยผม

ไปอยู่ ผมก็เลยว่า ก็เลยจะกลับ พอผมถอยรถออกไปพวกมันก็วิ่งมาหาต่อไปมึงไม่ต้องมาอีกนะเพราะว่านะ มึงมัน แบบเนี้ยมันก็ต่อยผม ก็เลยโมโห ทนไม่ไหวก็ ก็เลยเอาไอ้ปืนที่หน้ารถผมมายิงเลย
แล้วก็จำเป็นจะต้องเซ็นเซอร์ข้อความบางข้อความนะคะ
สำหรับนายนพสิทธิ์ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอาวุธปืนสงครามที่นายทะเบียน
ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
รวมถึงข้อหาเอาตัวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และเอาตัวบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีไปโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือหน่วงเหนียวหรือกักขังบุคคลใด

ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเป็นเอเย่นค้ายาบ้ารายใหญ่
เคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาหลายท้องที่
แล้วก็ยังมีหมายจับในท้องที่นาดีอีกคดีด้วยนะคะ